ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับขุนศึกเจอกับฉลามศึกเมื่อเสาร์ที่ผ่านมา
เขาบอกว่าโอ้โหมีสองนับนะครับเป็นมวยที่แลกกันอย่างสนุกดุเดือด
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ว่ากันว่าดุเดือดที่สุดตั้งแต่มีศึกยอดมวยไทยรัฐมานะครับ
มุมแดงกำปั้นหนักแรงขณะที่น้ำเงินเป็นมวยจังหวะฝีมือก็จริง
แต่กำปั้นเคยสร้างปฏิหารพลิกเกมร้อยระบาดมาแล้วอย่าไปไว้วางใจ
พูดไม่ทันขาดคำครับโอ้คลานขึ้นมา เรียบร้อยเลยครับ
กรรมการนับเลยครับ แม่จังหวะกาดตกไปโดนกำปั้นขวาดูช้าๆอีกครั้งนะ

แล้วกาดซ้ายตกหลังจากนั้นโดนกำปั้นเต็มกระโดงคางเลยครับ
โอ้น้ำบานครับได้ไปแล้วหนึ่งนับ
นี่เป็นไฮไลท์ยกที่สามนะครับตัดมาให้ดูกัน
หลังจากนั้นพยายามจะปิดเกมให้ได้เลยครับฉลามศึก
ลงไม่ลงร่วงไม่ร่วงเอาหมัดขวาหมัดขวา
ขณะที่ขุนศึกเองมีโต้มีเถียงมีโต้มีเถียงมา
หมัดขวา โอ้โหสาวกันใหญ่เลยครับผัดกันสาวเลยครับ
แม่ยังกับมวยสากลอาชีพครับเอาแข้งขวาขุนศึก
เดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายติดเบรกเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นเล็งแล้วขุนศึกเล็งเล็งเล็งแล้วเจอเสียบเข่า
อ้าวสับสอกหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้โห
ภาคตามไม่ทันแล้วครับแบบนี้ครับหมัดขวาหมัดซ้าย
ศึกหมัดซ้ายหมัดขวา หลบพ้นไม่พ้น
ฉลามศึกหลบพ้นไม่พ้นโดนเหมือนกันเอาทำท่าก้นเตี้ย
ขยโยกเข้ามาหาช่องหาจังหวะหมัดขวา
สับศอกสวนคืนมา หมัดซ้าย แล้วก็ขวา
มาเลยครับแล้วก็ปิดบัญชีด้วยดอกนี้ครับ เอาละครับยกสามได้คนละหนึ่ง
นับสถานการณ์ที่เสมอกันนะครับ พักให้น้ำให้ท่าแก้เกมก่อน
โอ้โหโคตรมันเลยครับมวยคู่นี้ หลังจากนั้นขึ้นมา
ฉลามศึกเองวางแผนมาดีนะครับ ไม่ปะทะไม่แลกด้วยครับ

ขณะที่ขุนศึกพยายามเดิน

หลังจากนั้นท้อไปเองนะครับ

ได้ใจแฟนมวยทั้งสนามเลยครับ

นี่ก็คือความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐ